มากันที่ข่าวนี้ดิฉันพาคุณย้อนวัยกันนิดนึง

แจ้งเกิดมาจากจากวงคุณผู้ชมค่ะ
คนแรกนี่เลยยกให้กับนางเอกตลอดการคุณกบสุวนัน
กบนี่นะคะเริ่มต้นจากบทบาทนางเอกในละครพื้นบ้านนะ
เรื่องมาลัยทองและหย่อพระกิน
ดิฉันไม่ทันรุ่นพี่กบแต่ว่าติดตามผลงานเขาเรื่อย
ก่อนที่จะมาโด่งดังเป็นพลุแตกกับบทนางเอกละครหลังข่าวในเรื่องพยอง
และประสบความสำเร็จถึงขีดสุดในละครเรื่องดาวพระศุกร์
อันนี้ทันชอบมากนะคะ
ก็ทำให้ชื่อของกบสุวนันคงยิ่งเนี่ยครองใจคนทั้งประเทศในฐานะนางเอกเจ้าน้ำตาค่ะน้องแนท
เอ้ยนางอ้าย ใช่จำได้หรือเปล่าเออ
อ้ายเนี่ยปรากฏว่าพอรับบทนี้ไปโอ้โหคุณผู้ชม
ดังเปรี้ยงชั่วข้ามคืนโชว์ฝีมือเป็นที่ประจักษ์เลย
ช่องจับเป็นนางเอกละครหลังข่าวแบบทันท่วงที
ซึ่งผลงานชิ้นโบแดงของเธอก็เพิ่งฝากฝีไม้ลายมือไปเนี่ยเลย
สองนารีฝาแฝดสุดแซ่บนะ
ที่ฉันสะดุดตาพระเอกนิดนึงพี่ดิวจิตสัมผัส
คุณผู้ชมต้องบอกว่ามินเนี่ยคือปังปริเย่มากจริงๆนะฮะ
แต่บอกถ้าพูดถึงเรื่องปลาบูทองที่ น้องมินแจ้งเกิดมา ค่ะ
ละครเรื่องนี้เป็นละครไทยคลาสสิกเป็นระดับตำนาน

แล้วคนที่เล่นเวอร์ชันก่อนที่มินจะมาเล่นนี่คือคนนี้ฮะ
พิงกี้สาวิกา ต้อง บอกว่าเธอเนี่ยเคยรับบทเป็นเอื้อยกับอ้ายในวัยเด็กสวย มาก
บอกเลยว่าตีบทแตกกระจุยตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนั่นนะคุณผู้ชม
จนตอนนั้นได้รับคำชมว่าฝีมือเนี่ยเกินตัว
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นบนเส้นทางบันเทิงของพิงกี้เขานะ

ใช่ แล้วตอนนี้บอกเลยว่าคุณพิงกี้ก็อย่างที่เห็น
ประสบความสำเร็จมีผลงานละครมากมายสุดปังเลยฮะ
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะเป็นสาวตาคมคนนี้ค่ะ
หยาดทิพย์ราชปานแน่นอนว่าก่อนจะมาเป็นนางเอกแถวหน้า
เธอแจ้งมาจากแจ้งเกิดมาจากละครจากวงเช่นเดียวกันตั้งแต่เด็ก

ธิดานาคินและแก้วหน้าม้าค่ะ

และอีกหนึ่งสาวรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างบีมาติกา
นี่ก็คือตัวแม่เลยนะในเรื่องของละครพื้นบ้านนะคุณผู้ชมนะ
เริ่มจากบทเด่นเลยในละครระดับตำนานอย่างนางสิบสองค่ะ
และต่อยอดความปังแบบต่อเนื่องในพระสุทนมโนราอุทัยเทวีแล้วก็พิกุลทองค่ะ
ก่อนจะมาดังเปรี้ยงปร่างในละครเย็นสาวน้อยอ้อยควัน
เปิดหม้อไม่มีไม่มีความสุข
กระเปิดเออกระปุกน่ะ ย้อนวัยไปเลย สนุก
เสียงล่ำลือกันแบบว่าอุ้ยเพิ่มตอนกันเยอะไม่จบไม่สิ้นนะครับ

ปัจจุบันนี้ค่ะทั้งหยาดและบีก็เตรียมเป็นคุณแม่กันเรียบร้อยแล้ว
และปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งสาวค่ะสาวสวยคนนี้น้องแยมมาธิรานั่นเอง
เอาจริงคนนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ

ก่อนจะมาเป็นนักแสดงวิกน้อยสีขึ้นแท่นนางเอกมีผลงานละครต่อเนื่อง
รับบทปังนะคะอย่างอีเย็นในละครนางธาตุเนี่ยคุณ
ล่าสุดเนี่ยเตรียมลงจอกับสาวแก่นะ
เขาบอกว่าเปลี่ยนลุคเป็นสาวแก่เลยลุคคุณป้า
ในละครพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นความปังกันได้เลยเรื่องนี้เล่นกับพี่ชาครี
ใช่แล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่หลายคนด้วย
เป็นวัยรุ่นเลยนะฮะน่ารักมากทีเดียวคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าหลายคนก็คือแจ้งเกิดมาจากละครจักรวงศ์วง

สวยปังทุกคนจริงครับคุณผู้ชม